ก็มีเสียงวิภาควิจารณ์ตามมาว่าวิธี
การปฏิบัตินั้นจะทำให้ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งได้ประโยชน์มากกว่า
กันหรือเปล่าเป็นอย่างไรกับเรื่องนี้ติดตามพร้อม

พักการเมืองหายใจโล่งจมูกขึ้นมาได้หน่อยแล้วครับ
เพราะว่าคอสชกำลังจะออกประกาศให้ประชุมพรรคการเมืองได้
ถ้าประชุมพักการเมืองได้ผลจะตามมาทำอะไรได้เยอะครับ
ประชุมพักการเมืองได้ก็แปลว่าคุยกันเรื่องนโยบายได้

ถ้าประชุมพักการเมืองได้ก็เตรียมที่จะพูดกันเรื่องการหาสมาชิกได้
อันนี้เรียกว่าโล่งขึ้นมาเยอะ
แต่คำถามก็คือว่า หาเสียงได้ไหมครับ
ยังครับหัวข่าว บนหน้าหนังสือพิมพ์เขาบอก
ไฟเขียวประชุมพักได้แล้ว
หาสมาชิกได้แต่ยังห้ามหาเสียง
เรื่องนี้เนี่ยนักข่าวไปถามรองวิศนุ
รองวิศนุท่านก็บอกว่านี่
ที่หากันมาได้แล้วเนี่ยเขาทำกันยังไง

เพียงแต่เปิดเวทีปราศัยเนี่ยไม่สามารถทำได้
ท่านรองวิศนุบอกว่าไม่อยากชี้โพรงให้กระลอก
แต่ว่ากระรอกก็น่าจะรู้ว่า
ถึงแม้ปราศัยบนเวทีไม่ได้
ถึงแม้จะบอกว่ายังห้ามหาเสียง
แต่เมื่อเวลาไปหาสมาชิก
ตัวแทนพักการเมืองก็ต้องไปบอกสมาชิก
ว่ามาเป็นสมาชิกพักผมสิครับ
พักผมมีนโยบายอย่างนั้นอย่างนี้
อันนั้นจะเรียกว่าหาเสียงหรือเปล่า

แต่ว่าเนียนแบบนี้
ท่านรองวิศนุบอกว่าทำได้

อย่าเพิ่งเปิดเวทีปราศัยเท่านั้น
ฉะนั้นเมื่อประชุมพักได้
ร่วมกันกำหนดนโยบายได้
ประชุมพูดกันถึงเรื่องการหาสมาชิกได้
อันนี้ก็จะเป็นความคืบหน้า
ที่พักการเมืองจะได้ทำกิจกรรมต่อ

เพื่อที่จะให้เป็นไปตามรัฐมนูลเนี่ย

ระหว่างพักเก่ากับพักใหม่
ขออธิบายตรงนี้ซะก่อน
ของเดิมในรัฐมนูล

ให้พักการเมืองต้องจัดตั้ง

ให้ครบทั้งสี่ภาค

พักการเมืองต้องหาสมาชิก

จังหวัดละหนึ่งร้อยคน

ที่ผมบอกเมื่อสัปดาห์ที่แล้วว่า
การเป็นสมาชิกพักการเมืองเนี่ย

ถ้าพักอื่นมาชวนไปเป็นสมาชิก

ผมยังยืนยันจะเป็นอยู่พักเดิม

ผมก็ไปไปสมัครสมาชิกพักใหม่ไม่ได้

ผมก็ไปเป็นสมาชิก

แล้วสองรัฐมนูลเขาบอกว่า
อยากให้คนที่เป็นสมาชิกพักเนี่ย

ความเป็นเจ้าข้าวเจ้าของของพัก

ขั้นต้นก็ปีละหนึ่งร้อยบาท

อยู่ดีจะให้ฉันเสียเงิน

เดี๋ยวคนที่มาชวนเป็นสมาชิกพักเนี่ย

แล้วสมมุติไปเจอใครสักคนหนึ่ง

หรืออัดถ่ายคลิปไว้

ว่านี่ไงตัวแทนพักการเมือง
บอกว่าจะจ่ายเงินแทนให้

กฎเกณฑ์ที่จะ
ให้มีสมาชิกพักให้ครบ

กำลังจะประกาศออกมา

สมาชิกพักแต่ละเขต

อันนี้ก็คือไปสอบถาม

คณะกรรมการนี่แหละไปสอบถามความเห็นว่า

ประชาชนเห็นสมควรว่า

ประชาชนเห็นสมควรว่า
จะให้พักส่งคนไหนลง

แต่ว่ามันจะไม่ตรง

เหมือนกับไปหย่อนบัตร

ก็ขึ้นอยู่กับว่าแล้วแต่พักจะส่งใคร

เพราะว่าถ้าจะให้เดินหน้า

ฉะนั้นพอเป็นอย่างนี้

เฉพาะที่จะใช้กับ

คราวที่จะถึงเนี่ยคราวที่จะถึงนี่

แต่ว่าครั้งต่อไปไม่ได้
ครั้งต่อไปเนี่ยมีเวลาที่จะหาสมาชิก

ให้เป็นไปตามเจตนารมรัฐมนูล
แต่ว่าคนที่ออกมาวิพากษ์วิจารณ์

คุณอภิษฎเวชาชีวะ
คุณอภิษฎเวชาชีวะ

ที่หนุนบิ๊กตู่เป็นนายก

หลายครั้งได้แสดงความรังเกียจ

แต่ขณะนี้พอจะมีการเปลี่ยนแปลง

เอ้าก็มาเปลี่ยนแปลงซะแบบนี้

ที่เกี่ยวพันกับผู้มีอำนาจ

เพราะจะเปลี่ยนสภาพตัวเอง
จากกรรมการมาเป็นผู้เล่น

เปลี่ยนแปลงไปเกี่ยวกับกติกา

ไพรเมอรี่จะเป็นอุปสรรค

ดูดไม่สะดวกเพราะไป

ไพรมารีไปแอบตกลงว่า

ผู้สมัครสอสอต้องผ่าน

นี่ไงที่คุณอภิษฎบอกว่า

และพักใหม่ที่ไปแก้ไปเอื้อเนี่ย
คือพักที่ตั้งท่า

เป็นนายกรัฐมนตรีต่อ

ก็แสดงท่าทีไม่เห็นด้วย

แต่ว่าถ้ากลับไปกลับมาแบบนี้

ฉะนั้นคำพูดของคุณอภิษฎ

ท่านเคยเป็นนายกรัฐมนตรีมาก่อน

ว่าขยับอะไร

ให้นึกถึงสุภาษิตจีนครับ
สุภาษิตจีนมีมาตั้งนานแล้ว

และนี่คือขีดเส้นใต้การเมือง

แล้วก็กลับไปที่โต๊ะข่าวครับ